ชาวบ้านที่หนองบัวแดงที่จังหวัดชายภูมิบอกกลัวเหลือเกินกลัวใครอะ
ผู้ชายคนนี้หลอนยาแล้วอารวาสทำลายทรัพย์สินไม่พอ
จะทำร้ายร่างกายด้วยจะฟันเขาด้วย
มีดนะคุณผู้ชมนะมีดนะนะโอ้มันฟันดะเลย
นี่เป็นคลิปเพียงคลิปเดียวนะครับจากกล้องวงจรปิด
บันทึกภาพเหตุการณ์ชายคนนี้คลั่งไล่ทำร้ายคนในหมู่บ้าน
ซึ่งเกิดขึ้นมาแล้วนับไม่ถ้วนนี่แค่คลิปเดียว
เหตุการณ์เกิดขึ้นสามทุ่มห้ามีนาคมที่ผ่านมาครับ
ขณะที่เจ้าของบ้านหลังนี้ซึ่งบ้านนี้เปิดเป็นร้านขายของชำด้วย
นั่งพักผ่อนอยู่ในบ้านจู่นายชัยชิดอายุห้าสิบสองปี
หลอนยามาจากไหนก็ไม่รู้โวยวายเปิดบ้านเข้ามาแล้วใช้มีดอิโต้นะ
ฟันกระจกหน้าต่างกระจกตู้แช่แล้วก็ไล่ฟันคนในบ้าน
ผู้สื่อข่าวไปบ้านที่ไปที่บ้านน้อยโศกรังนะครับ

ชาวบ้านกว่ายี่สิบคนตั้งเด็กไปถึงคนแก่มาปรับทุกข์ครับ
มาเล่าให้นักข่าวฟังบอกเหตุการณ์ที่ชาวบ้านต้องเผชิญหน้ากับนายชัยชิดเนี่ย
ครั้งแล้วครั้งเล่านะครับไม่รู้ตอนไหนจะหลอนขึ้นมาอีก
นางสาวทองภูลนาม่วงเจ้าของร้านชำที่ถูกนายชัยชิดอารวาสเมื่อกี้เมื่อกี้
นี่พี่เขาโชว์แผลด้วย
เล่าบอกเหตุการณ์วันนั้นเนี่ยเธออยู่ในบ้านต้องวิ่งหนีตายกัน
เพราะอีกฝ่ายถืออิโต้มานะครับไม่เพียงแต่ทำลายข้าวของจะ
แต่ทำร้ายคนในบ้านด้วยสำหรับความเสียหายที่เกิดขึ้นประมาณหมื่นสองได้
เรียกร้องให้เจ้าหน้าที่จะทำอะไรก็ทำเถอะให้เด็ดขาดสักที
เพราะว่าคนทั้งหมู่บ้านอยู่ไม่เป็นสุขแล้ว
บางคนถูกทำร้ายจนถูกฟันเนี่ยเอ็นข้อมือเนี่ยเกือบขาดไปแล้วก็มีฮะ
เขาเปิดประตูเข้ามาเขาก็มองเราสักพัก
แล้วก็พูดคำว่าเตือนแล้วนะ
แล้วเขาก็ทุบกระจกบ้านกับกระจกตู้แช่ค่ะ
แล้วเขาก็ได้เดินเอามีดขู่ทางครอบครัวหนูว่าอยากตายเหรอ
ก็เลยพากันต้องวิ่งเข้าอีกบ้านอีกหลังนึงค่ะ
เสร็จจากนั้นทุบจากบ้านหนูเสร็จ
จากเหตุการณ์ตรงนั้นคือพอหนูเข้าบ้านอะไรเสร็จ
เขาก็ได้มุ่งหน้ามาบ้านหลังนี้ค่ะ
ทุบบ้านของคุณลุงแล้วก็รถ คือหน้าต่างรอบบ้าน
ไม่รู้ว่าความปลอดภัยของหมู่บ้านอยู่ที่ไหน
หนูอยากจะให้เขาเปิดประตู
นี่แหละครับนายสิทธิพรกมลสุภวัฒน์
ผู้เสียหายอีกคนนึงนะเล่าบอกว่าไอ้คืนเดียวกันแหละนักข่าว
หลังจากชัยชิดไปฟันร้านชำมาแล้วใช่ไหม
ก็มาไล่ฟันกระจกรอบบ้านเขาเนี่ยรวมเก้าบานด้วยกัน
และยังฟันกระจกรถตู้แตกไม่เหลือชิ้นดีอีก
ยังไม่ใช่รถตู้คันเดียวนะมีรถเสียหายอีกห้าคัน
เรื่องที่เกิดขึ้นเขาชี้เลยบอกมันยาเสพติดทั้งนั้น
เพราะเดี๋ยวนี้ถูกระบาดหาง่าย
เรียกร้องเจ้าหน้าที่รัฐแก้ปัญหาอย่างจริงจังสักทีครับ มีอะไรมาคุยกันคุยกันมันก็ทุบวุ่นมาเลย กูจะฆ่ามันกูจะฆ่าอย่างเดียวมีมีดกับพายยาม เออในยามมันที่มีอย่างผมก็
รู้เพราะว่า เออแต่ว่ามีมีด มีทำลายรถผมบ้านผม ตู้ปอกตู้ปลาเครื่องทำมาหากินของผมเนี่ยทำลายหมดเลยล่ะบอกตรงๆว่าคนบุคคลนี่มันเป็นบุคคลอันตราย ผมอยากให้รัฐบาล
หรือว่าผู้ใดที่หน่วยงานที่มีส่วนเกี่ยวข้อง เอาไปบำบัดรักษา

ให้มันออกมามันเป็นคนดีทำมาหากินเหมือนคนอื่น
หรือว่ารัฐบาลส่วนนี้เพิ่นสิอนุรักษ์คนพวกนี้ไว้

นายสุมาลีขันนอกหรือกำนันตุ๊กนะ

กำนันบอกชาวบ้านที่ถูกทำร้ายร่างกาย
ก็ได้รับการเยียวยาจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องไปบ้างแล้วนะ
แต่ก็ยังมีชาวบ้านที่ถูกทำลายทรัพย์สินอีกเจ็ดหลังคาเรือน

เดี๋ยววันนี้จะพาชาวบ้านอีกกว่ายี่สิบคนไปแจ้งความละ
ตำรวจว่ายังไงตำรวจสพนบัวแดงนะครับ

ชาวบ้านเขาจับได้ก่อนรุมประชาธรรม

ทรัพย์ในเวลากลางคืนโดยมีอาวุธ